ทีนี้มาดูประเด็นของคุณสันทนากันหน่อยนะคะ
จู่ไปแจ้งความเอาผิด กองสลากพลัสคุณผู้ชม
ในข้อหาฐานความผิดคือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
ต้นเรื่องเกิดจากอะไรคุณผู้ชมดูคลิปนี้ก่อนนะคะ
นั่นใครคะที่เดินเข้ามาในกองสลักพลัส
ถูกต้องค่ะนั่นคือคุณสันทนประยูณรัฐค่ะ
เข้ามาในที่ทำการของกองสลากพลัสนะคะ
แขวงคลองตันเหนือเขตวัฒนากรุงเทพนะคะ
นี่คือที่ทำการของกองสลักพลัส
รองต่อเข้าไปในนั้นทำไม
คุณผู้ชม จู่ทางเพจของกองสลากพลัสค่ะ
เอาคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
มาโพสต์ในเพจแล้วระบุข้อความดูสิคะ
คุณตีความว่ายังไงข้อความที่เขาโพสต์
บอกว่าวันนี้คนคนนี้มาออฟฟิศผม
แล้วเข้ามาหาผมโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้ผมกำลังรวบรวมหลักฐานเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิด
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย

แปลว่าคุณสันทนะบุกรุกใช่หรือไม่
นี่ค่ะคุณผู้ชมพอคลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะคะ
โอ้โห พอคุณสันทนะรู้ข่าวเท่านั้นแหละค่ะ
เดินทางมาเลยมาพบกับพนักงานสอบสวนสนทองหล่อ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าไม่ได้เป็นการบุกรุกตามที่ถูกกล่าวหานะคะ
และที่สำคัญแจ้งความกลับให้ดำเนินคดีกับกองสลากพลัส
ในฐานความผิดคือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จบิดเบือนหรือปลอมข้อมูลเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
คุณสันทนาบอกว่าผมไม่ได้บุกรุก ที่มีการระบุในคลิปเนี่ยคืออย่างนี้
ตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาผมเนี่ยเดินทางไปบริษัทดังกล่าวจริง
แล้วตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาผมก็รู้จักกับผู้จัดการกองสลากพลัส
ชื่อว่าน็อตชื่อจริงก็คือพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์
ไปมาหาสู่กันที่ผ่านมาผมไปบริษัทนี้สองครั้งแล้วนะ
เมื่อวานนี้ผมก็ไปอีกครั้งหนึ่งคุณสันทนาบอกแบบนี้
แล้วมีการแจ้งให้กับคุณน็อตเนี่ยทราบล่วงหน้าแล้วว่าผมจะไป
พนักงานในกองสลากพลัสก็สวัสดีทักทายผมตามปกติ

ทีนี้คุณสันทนาบอกต่อบอกว่าพอไปพบกับคุณน็อต
ก็มีการพูดคุยกันบริเวณชั้น ยี่สิบ
แล้วสุดท้ายคุณน็อตเนี่ยก็ขอตัวไปทำธุระ
ผมก็เลยเดินทางกลับแต่ระหว่างที่นั่งทานอาหารอยู่
นำคลิปกล้องวงจรปิดมาเผยแพร่
แล้วก็เขียนข้อความระบุที่ตีความได้ว่า
ผมเนี่ยบุกรุก ผมเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
อันนี้มันเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงทำให้ผมเสียหาย
ผมเลยต้องปกป้องสิทธิ์ของผมด้วยการแจ้งความดำเนินคดีกลับค่ะ
อันบิดเบือนเป็นเท็จ เป็นความผิดพรบคอมพิวเตอร์
แต่ในส่วนความผิดที่เขาบอกว่าเขา
มอบอำนาจให้คนของเขามาแจ้งความผมความผิดฐานบุกรุก
ถ้ามีการดำเนินคดีเรื่องนี้
ผมก็จะดำเนินคดีเขาอีกข้อหาหนึ่งในเรื่องแจ้งความเท็จ
เพราะผมไม่ได้บุกรุกทุกอย่างผมไปโดยเปิดเผยโดยพนักงานของเขาและ
ดูทางเชิญของบริษัทเขา ถ้ากองสลากพลัส แจ้งข้อกล่าวหาบุกรุกแก่คุณสันทนะ คุณสันทนะบอกว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มคือ แจ้งข้อกล่าวหาเท็จนะ แจ้งข้อกล่าวหาเท็จนะคะ ตอนนี้ข้อหาเดียวคือนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ นะคะ อืม อืม ครับ โอ้โฮ ครับอืม ครับ อืม